ปรากฏว่าบ้านเราหลังจากที่มีการพัฒนาอุตสาหกรรมแล้วก็ได้สิทธิ์เรื่องของการลดหย่อนภาษีอากร
จากสหรัฐมาโดยตลอดนะครับก็มีการส่งสินค้าส่งออกไปถึงสหรัฐอเมริกามากยิ่งขึ้น
แต่ว่าปัจจุบันเขาเห็นว่าศักยภาพของเรามันเข้มแข็งขึ้นไง
ใช่ค่ะก็เลยกลายเป็นข่าวดีคุณผู้ชมสำหรับผู้ส่งออกไทย
ที่ยังจะได้รับการยกเว้นภาษีการนำเข้านะคะ
ปรากฏว่าตอนนี้ก็เลยมีการยื้อยุดกันอยู่นะครับ

ไม่ว่าจะเป็นดอกกล้วยไม้สดทุเรียนสด
รวมถึงสิ่งที่เห็นอยู่ในภาพนี้นะคะ
เป็นสินค้าส่วนหนึ่งเท่านั้นนะใน สิบเอ็ด รายการ
ที่สหรัฐเองได้ผ่อนผันการระงับสิทธิ
ตามคำร้องขอการผ่อนผันของกระทรวงพาณิชย์ไทย
โดยนางอภิรดีตันตราพรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็กล่าวว่า
ก็คือ หนึ่ง สินค้าไทยที่มีส่วนแบ่งตลาดนำเข้าจากสหรัฐเกินร้อยละ ห้าสิบ
แต่มูลค่าที่สหรัฐนำเข้าจากทั่วโลกในแต่ละรายการ
ต่ำกว่ามูลค่าขั้นต่ำที่สหรัฐกำหนดไว้ในปี สองพันห้าร้อย
ที่ ยี่สิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ
ก็ทำให้สินค้าไทยได้รับการผ่อนผัน สิบเอ็ด รายการ
อย่างเช่น อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีมอเตอร์
มะละกอแปรรูปและมะขามตากแห้งนะคะ
ส่วนอีกกรณีหนึ่งที่ไทยได้รับการผ่อนผัน
ก็คือสินค้าหมวดเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ

โดยสหรัฐกำหนดเพดานมูลค่านำเข้าในปี สองพันห้าร้อย
ไว้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ในขณะที่การนำเข้าจากไทย
มีมูลค่าอยู่ที่๑๗๔ล้านดอลลาร์สหรัฐ

โดยจะได้รับการยกเว้นภาษีนำเข้าสหรัฐอย่างน้อย

ก็เลยกลายเป็นข่าวดีอีกหนึ่งข่าวนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่า

ไม่มีรายการสินค้าใดของไทย

ก็จะยังคงได้รับการยกเว้นภาษีนำเข้าทุกรายการเช่นเดิม

ควรเร่งใช้ประโยชน์จากสิทธิ์ที่ได้รับให้มากที่สุด
เพื่อเพิ่มมูลค่าส่งออกไปตลาดสหรัฐ

ภาพรวมเศรษฐกิจและการส่งออกของไทยด้วยนะครับ